สองเหตุการณ์นะคะวันนี้ไปดูเหตุการณ์แรกกันก่อนค่ะ
เป็นเหตุการณ์ไฟฟ้ารัดวงจรนะคะที่หม้อแปลง
ก็มีไฟติดลุกไปแบบนี้ค่ะโอ้โห
ตอนตีสองนะคะกู้ภัยก็ไประงับเหตุนะคะ
ใช้เวลาอยู่พักใหญ่อะค่ะเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับอันตราย ซ่อมสายไฟฟ้าที่
ค่ะคือภาพตอนกลางวันยังไม่รู้สาเหตุค่ะ
อาจจะเกิดจากความร้อนของสายไฟนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าปกติแล้วบนเสาไฟฟ้าจะไม่เอาสายไฟฟ้าและสายเคเบิ้ลมามัดรวมกัน
จากสายไฟฟ้าจะมีความร้อนอยู่ในตัว
แต่พอมีความพยายามจัดระเบียบเพื่อความเรียบร้อย
มีการนำเอาสายไฟฟ้าและสายเคเบิ้ลมามัดรวมกันเพื่อให้ดูสวยงาม
ก็อาจจะทำให้ความร้อนจากสายไฟฟ้าทำปฏิกิริยาจนเกิดเป็นเพลิงไหม้ขึ้นมาได้
เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
เมื่อบ่ายสามก็มีเหตุไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ
หน้าอาคารซัมมิตนะครับอยู่ติดติดกับที่ทำการพรรคเพื่อไทยถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยนะฮะบ่ายสามนะฮะทางการไฟฟ้าแล้วก็ทางกู้ภัยก็มาช่วยกันนะครับเพลิงลุกไหม้สายสื่อสารที่อยู่
บริเวณเสาไฟนะครับแล้วก็ลุกลามไปที่ต้นไม้นะครับแล้วก็โหมไหม้อยู่ระยะหนึ่งนะครับก่อนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะมาสกัดเพลิงควบคุมเพลิง